มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพถ่ายออกมาแบบนี้เหมือนทักทายแบบดี
สวัสดีค่ะทุกคน เรามีเหตุการณ์ชวนสยองมาเล่าให้ฟังนะคะ
คุณทำเสียงดูดีแต่จริงคือเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย
คือเขาขนลุกมากเพราะอะไรล่ะ
แอร์ที่มันอยู่ในห้องนอนแล้วเธอกับลูกนอนใต้แอร์
ปรากฏว่ามันมีหนอนหนอนร่วงลงมาค่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกเธอไม่ได้รู้หรอกนะว่าหนอนมันมาจากไหน
แต่เห็นตัวนี่ตัวน่าจะเท่าข้อนนิ้วก้อยอยู่ไหม
นิ้วก้อยคือเธอทำความสะอาดบ้านแหละเธอเป็นแม่บ้านเลย
ก็ทำใต้เตียงทำบนเตียงเอ๊ะหนอนมาจากไหน
พอหนอนบนเตียงแล้วเอ๊ะขอดูใต้เตียงลากเตียงออกมาทำความสะอาด

นี่คือตอนที่มากวาดรวมกันแล้วมันยังไม่ตายคุณผู้ชม
มันก็กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บแบบเร็วด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องหาแหละหนอนมาจากไหน
ใช่ค่ะเนี่ยคนที่โพสต์คือคุณขวัญนะคะ
ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คกลุ่มงานบ้านที่รัก
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนอนสุดท้ายนะพอเธอหาที่มาที่ไป
ก็เลยรู้ว่ามันร่วงมาจากแอร์หล่นลงมาแบบไม่หยุดนะคุณผู้ชม
คือตอนแรกเธอเจอหนอนนะไม่คาดคิดว่าจะเจอเลย
บอกว่าซักผ้าห่มผ้าปูทุกอาทิตย์เลยค่ะ
สะอาดแล้วค่ะเอ๊ะมันมาได้ยังไงคะ
เราก็เลยเลื่อนเตียงนอนออกมาเจอตามพื้นอีกเป็นฝูงเลย
หรือมันช้อนชัยออกมาจากลามิเนต
มันออกมาจากลามิเนตได้เหรอคะหรือว่ามันล่วงมาจากไหน
สรุปแป๊บนึงร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาเลยจ้า
ใช่ค่ะพระเจ้าช่วยมันตกลงมาจากแอร์
คือทยอยตกลงมาทีละตัวสองตัว
แล้วก็แอนก็ติดอยู่บนหัวเตียงนอนสยองมากค่ะ
คุณตั้งชื่อหนังได้เลย
แอร์บ้วนหนอนหรือ ช่องแอร์ หนอน
ใช่ เหมือนหนังสยองหนังผีช่องแอร์น่ะ
แล้วเธอก็บอกในโพสต์ด้วยนะ
ว่าเอ๊ะเมื่อคืนเรานอนกับหนอนทั้งคืนเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเข้าหูลูกของเราไปแล้วหรือเปล่า

นี่เธอบอกนะขนาดว่าเธอล้างแอร์ทุกหกเดือนอยู่แล้ว

สยองจนอยากจะย้ายแอร์ไปจุดอื่น

บางคนนอนใต้แอร์จริงไงแล้วพอเจอข่าวนี้ก็กลัว
บ้านผมน่ะหลอนเลยเพราะว่าห้องนอนผมผมนอนใต้แอร์
แล้วทีนี้เธอบอกว่าอยู่กับลูกสองคนใช่ไหม

ไม่รู้ว่าถ้ามันล่วงลงมาตอนที่กำลังอ้าปากอ้าเปลือกเนี่ย

แต่อยากรู้ค่ะว่านอนมันมาได้ยังไง
ขนาดคนที่ล้างแอร์ทุกหกเดือน
เธอเนี่ยมาโพสต์ตอบด้วยนะ
เพราะเธอไปตามช่างแอร์มาตรวจสอบปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ข้างในบ้านเธอบ้านเป็นบ้านสะอาดนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าข้างนอกบ้านมันมีนกพิราบตัวใหญ่มาตายอยู่ในคอมเพรสเซอร์แอร์
คุณคิดภาพต่อเลยแล้วคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็มีท่อเชื่อมมาข้างในไง
ทีนี้ค่ะหนอนเนี่ยมันก็กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บมาตามท่อแอร์
มาจากซากนกพิราบที่มันตายนะ
ใช่ค่ะออกมาพร้อมกับลมแอร์

เพราะว่าตอนที่เธอโพสต์เนี่ยคนไปคอมเมนต์เพียบเลยว่า
นี่มันหนอนแมลงวันอีกสักพักนึงมันจะกลายเป็นสีดำ

คือเหมือนกับหนอนที่ตอมในซากศพซากอะไรตายนี่แหละค่ะ

เพราะคนเข้าไปถามเยอะเลยสรุปเจอตัวอะไรไหมในแอร์ไหมอะไรอย่างนี้
สงสัยมีจิ้งจกตายหรืออะไรสักอย่าง

นัดช่างเลยเปลี่ยนจุดติดแอร์ใหม่
ไม่ไหวถ้าเกิดจะนอนแล้วก็เงยหน้าไปเจอแอร์อยู่ข้างบนกลัวไง
นอกจากคุณขวัญแล้วนะก็มีโพสต์ของสมาชิกคนอื่นในกลุ่มด้วยนะคะ

แต่ว่าเป็นนอนแมลงวันอย่างที่เขาบอกว่าหล่นมาจากฝ้าเพดาน

แล้วบนฝ้าไม่น่าจะมีอะไรตายเพราะไม่ได้กลิ่นเหม็น
บางคนก็มาช่วยตอบแบบนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ทำให้เราได้รู้เนอะ

และอีกอย่างหนึ่งนะพวกบรรดาใต้ฝ้าก็เหมือนกัน
เพราะคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าระวังนะพวกใต้ฝ้า

และอาจจะมีหนอนอยู่ข้างในเราต้องสำรวจตรวจสอบให้ดี
ให้ช่างเขามาดูหน่อยก็ได้นะครับ